ทนไม่ไหวจริงๆ ฝ่ายผู้ชายเนี่ยนะ ผู้ชายบอกว่าตอนเล็กๆเห็นพ่อตีแม่มาตลอดเลยก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาทำแบบนี้ นี่ไงพี่ลองฟังดูนะฟังข่าวนี้ให้จบแบบคิดดูสิเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันแล้วเราก็เลยเอามาใช้กับผู้หญิง ครับ โอ้โฮ เออ ครับ ไม่ใช่เหตุผล
คนนี้ค่ะเลี้ยงหมาไว้ด้วยนะแล้วตอน
คบกับแฟนกับผู้หญิงคนนี้นะโอ้โหคือทำร้ายทั้งคนทำร้ายทั้งหมา หมาจับกดน้ำเอาน้ำกรอกปากจนหมาตายตายแล้วเอาไปฝังแล้วก็ซื้อตัวใหม่มาเลี้ยง ส่วนคนน่ะผู้ชายคนนี้ทำกับผู้หญิงเอาไม้ฟาด เอาพัดลมฟาดแล้วบังคับให้กินอึฉี่หมา เอออ๋อ อื้อฮือ โอ้โฮ
ฝั่งผู้หญิงที่เบลอหน้าอยู่เนี่ยเธอเป็นสาวลูกครึ่งวัยยี่สิบห้าปี
ชีวิตเบนเจอร์เพศของเธอไม่คิดว่าจะต้องมาเจออะไรแบบนี้
ทนไม่ไหวค่ะไปร้องกับคุณกันจอมพลัง
คุณกันจอมพลังเนี่ยพามาเลยพาไปที่สพบางบ่อที่สมุทรปราการ
จะให้แจ้งความดำเนินคดีกับอดีตแฟนนุ่ม ชื่อว่าในฟิน
ฟินอายุยี่สิบสี่ปีใช้ความรุนแรงแล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอ
ผู้หญิงคนนี้เราเรียกว่าคุณอิงแล้วกันนะคะ
คุณอิงเนี่ยเล่าให้ฟังว่ารู้จักกับฟินผ่านทางแอปหาคู่ก็คบกันได้สักปีนึงแล้ว
สาม เดือนแรกเขาเรียกว่าช่วงโปรโมชั่นใช่ไหม
ช่วงโปรโมชั่นเนี่ยผู้ชายเอาอกเอาใจดีทุกอย่างจริงค่ะ
แล้วผู้ชายเนี่ยเขาชอบเลี้ยงหมาก็มีหมาอยู่สี่ตัวเนี่ยเป็นหมาพันเล็กหน้าตา
มันก็น่ารักอะค่ะ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยในฟินเริ่มก่อแบบแสดงพฤติกรรมดูแบบอืมอืม
ดูใจร้ายอะทำร้ายหมาทำร้ายเพราะอะไรรู้ไหมไอ้พวกหมาพันธุ์เล็กบางทีมันเห่าเสียงดัง
พอมันเห่าเสียงดังเอ้าในฟินก็ทำร้ายพอคุณอิงเห็นนะก็ห้ามแบบเอ้ยอย่าไปทำมันเลย
จังหวะอย่างนี้ไปบอกแฟนนุ่มอย่างนี้ในฟินหันกลับมาอย่ามาเผือกได้ป่ะ
โอ้โหพอห้ามแล้วโดนเลย อย่ามาเผือกไม่งั้นมึงเจอแบบหมาแน่
แล้วดูภาพนี้คุณผู้ช ม ตาเธอเนี่ยโอ้โห เส้นเลือดฝอยในตา แตก แบบ นี้โอ้โ ห เส้นเลือดฝอยแดง แตก แล้ว เออ แตกเลยเส้นเลือดฝอยใน ตาแตกในแบบเนี้ย
โดนมาหลายอย่างค่ะเอาคนหรือเอาของหมาก่อนดีอะเอาหมาก่อนแล้วกัน
หมาที่ทำเนี่ยในฟินเขาทำอะไรบ้างจับหัวหมากดน้ำ
หมามันอ้าปากเอาน้ำกรอกใส่ปากหมา
พอทำหมาเสร็จปั๊บหันมาทำร้ายคุณอิง
เอาไม้ถูพื้นฟาดเอาพัดลมฟาดจนคิ้วแตกตาแตกแขนฉีกอะค่ะ
โอ้โห และไอ้รอบล่าสุดเนี่ยเธอบอกทนไม่ไหว อืม
คุณผู้ชมคิดดูนะ เอามีดมาจี้จี้อยู่แล้วก็บังคับให้เธอกิน
อึหมาฉี่หมา เนี่ย หลังจากนั้นนะพอบังคับเธอเสร็จ โอ้โฮ
ก็ฆ่าหมาทิ้งแล้วทำยังไงอะทำแบบเนี้ย
เดือนหนึ่งสี่ถึงห้าครั้งพอหมาตายปั๊บก็เอาซากไปฝัง
แล้วนี่ดูสิเธอถอดกางเกงแล้วถ่ายรูปไว้อะ
ช้ำช้ำที่ต้นขาทั้งหมดเนี่ยโดนแฟนทำร้ายอะ อื้อหือ
นี่ทำแบบนี้มากี่ตัวแล้วเนี่ยกับหมา
ทำมาหกตัวแล้วค่ะแล้วถามว่าคุณอิง
แบบว่าพอโดนครั้งแรกปั๊บก็คงหนีออกมาเลยล่ะใครทนแบบนี้
ใครจะไปทน คุณอิงเนี่ยอดทนอยู่ค่ะ
ถามว่าแบบทนทำไมทนทำไมทำไมถึงไม่รีบออกมาตั้งแต่แรก
คือคุณอิงก็บอกว่าก็คุยกับฝั่งผู้ชายเหมือนกันนะ
ผู้ชายเขาบอกว่าที่เขาเป็นแบบนี้นะ
เขาไม่ได้อยากเป็นแต่ว่าเขามีปมในใจ
ก็พ่อตีแม่มาตั้งแต่เด็กเขาเห็นมาตลอด

แล้วทีนี้ คุณอิงสงสาร

เธอไม่เป็นไรเธอเดี๋ยวเราจะเยียวยาเธอเอง

นี่ไง คิดไงว่าฝ่ายฟินน่ะจะกลับตัวกลับใจ จิตใจเธอสุดยอดจริง
แล้วจะกลับมาเป็นคนที่อ่อนโยน

แต่ความรักมันไม่ได้เอาชนะทุกอย่างจริงคุณผู้ชม
ที่ผ่านมานะคุณอิงบอกว่า
ก็พอผ่านความพยายามจุดนั้นมาแล้ว
คิดว่าอยู่ไม่ได้แล้วแหละพยายามจะหนีออกมา

ถ้าเกิดออกไปอีกทีตายแน่ เนี่ยขู่อะไรแบบนี้ค่ะ โอ้โห
ทีนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาที่ผ่านมาน่ะ

คราวนี้แหละแบบโอ้โหเหมือนออกมาจากขุมนรกอะ
รีบไปแจ้งกับเพจกันจอมพลังเลยให้มาช่วยเหลือ
แล้วคุณคุณอิงบอกนะยังไงก็จะไม่กลับไปหาฟินอีก
ยังไงก็จะเอาเรื่องฟินให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
อ้างว่าแบบเขาเคยเห็นแบบพ่อเขาทำอย่างนี้กับแม่
แบบเหมือนเขาขาดความอบอุ่นอะไรอย่างนี้

มันก็เตือนแล้วอะค่ะว่าถ้าไม่เปลี่ยนตัวเองสักทีอะ

สุดท้ายก็ไม่เชื่อแล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนี้
อยากให้ยอมรับผิดซะทีที่ตัวเองเคยทำกับเรา
ที่ทำกับคนอื่นใกล้ชิดคนที่เคยรักอะค่ะ
เห็นไหมสุดท้ายก็ไม่เหลือใครจริง

ไปบ้านของในฟินไปที่บางบ่อสมุทรปราการ

แต่ว่าบริเวณบ้านเนี่ยพอไปดูมันก็มีพวกคราบขี้หมาน่ะ
แล้วนี่ฟินยอมออกมาเจอตำรวจนะ
แล้วออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วย
ดูสิคะบอกว่าเนี่ยทำร้ายร่างกายจริง

เป็นแบบนี้มาช่วงสี่ห้าปีหลังผมคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
อากาศมันร้อนด้วยนี่นี่เล่นเล่นยาไหมเนี่ย

แค่เสพกัญชากับบุหรี่แค่นั้นเอง
และไอ้ที่ทะเลาะกันเนี่ยผมก็ห่วงเขาอะ

เรื่องการใช้เงินด้วยแหละ การใช้เงินของฝ่ายผู้หญิงอะอืม
ทำแบบนี้ไม่ใช่แค่กับอิงคนแรกนะ
ทำกับผู้หญิงมาแล้วสามคน
นี่ค่ะตำรวจพาไปดูเลยไหนฟิน
พาไปดูที่จุดที่ทิ้งซากหมา
แล้วก็เอาตัวไปสอบปากคำเตรียมส่งฝากขังศาลนะ
แล้วที่บอกว่ามีหมาสองตัวมีกระต่ายหนึ่งตัวใช่ไหม

คุณผู้ชมถ้ามีการทำร้ายครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่สองที่สามยังไงมันก็จะต้องตามมา